ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ต่อนะฮะ
ที่ไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่งถูกทำร้ายแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ริมถนนที่นครนายก
ค่ะ ล่าสุดคนก่อเหตุมามอบตัวแล้วนะครับสารภาพบอกว่าทำร้ายผู้ตายไป
เพราะความโกรธแค้นอืมสาเหตุเพราะว่าลูกสาวเนี่ย
ลวนลามตอนเล่นน้ำสงคราน อ่านี่คือเจอศพนะ ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับช่วงเย็นเย็นนะครับชาวบ้านไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปี
ทีแรกเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะฮะบาดเจ็บสาหัสนอนหายใจรวยรินอยู่
ริมถนนคลองโพศรีจุฬาพื้นที่บ้านคลองโพตำบลดงละคร
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
กู้ภัยมาถึงก็นี่ฮะร่วมกับตันยูพยายามช่วยปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิตนะฮะ นายเกรียงไกรเกษมสวัสดิ์
ชื่อเล่นชื่อโทนอายุสามสิบปี เขาเป็นพนักงานจดมาดน้ำในพื้นที่บ้านคลองโพ
เพิ่งมาทำงานได้สองสัปดาห์ ตรวจสอบตามร่างกายของในโทนเนี่ยนะครับ
พบว่าถูกทำร้ายนะครับมีบาดแผลแตกที่ศีรษะกรามขวาหัก
เลือดไหลออกปากนะ แล้วก็เปลือเลอะมาบนใบหน้าเต็มไปหมดนะฮะ
ส่วนตามตัวของเขามีรอยสักรูปเสือแล้วก็ปลาคราฟนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่าเห็นคนขับรถเก๋งสีขาว
มาจอดแถวที่เจอร่างของในโทนนะฮะคนในรถเนี่ยเปิดประตูลงมากันสี่คน
ทุกคนมีรอยสักหมด ท่าทางเหมือนกับทะเลาะกันมา
ก่อนได้ยินเสียงร้องขอจากคนคนหนึ่ง บอกพี่ผมยอมทุกอย่างพี่อย่าฆ่าผมนะ
หลังจากนั้นผ่านไปสองชั่วโมงชาวบ้านถึงมาเจอในโทนนอนอยู่ริมถนน
จากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับช่วงค่ำนะฮะหลังจากเจอ
ศพตอนเย็นนะครับช่วงค่ำ
คนก่อเหตุไปมอบตัวที่สพดงละครนครนายกนะครับ
แล้วก็สารภาพว่าทำร้ายร่างกายเขาจริงก่อนจะทิ้งเอาไว้ที่ข้างถนน
จนทราบข่าวว่าเขาเสียชีวิตก็เลยมามอบตัว
หนึ่งในผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่พอใจที่ในโทนผู้ตายเนี่ย
ลวนลามภรรยากับลูกสาวของเขาตอนเล่นสาดน้ำสงกราน
เมื่อคืนสิบห้าเมษายน ซึ่งลูกสาวเขาอายุเพิ่งสิบเอ็ดขวบ
แล้วยังมีคนที่ถูกผู้ตายลวนลามตอนเล่นน้ำสงครานอีกเป็นสิบคน
อายุน้อยที่สุดเนี่ยก็คือลูกสาวเขาสิบเอ็ดขวบ
ซึ่งหลายคนเขาก็มาที่สพดงละครด้วยนะฮะ
เพื่อจะมายืนยันเรื่องการถูกลวนลามตอนเล่นน้ำสงคราน
ขณะเดียวกันวันนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่สพดงละครนะครับ ที่ตำรวจคุมตัว คนร้ายได้สองคนนะฮะ
มีนายสามารถแก้วบุตรีอายุสามสิบสี่กับนายกิจสดามหานิยมอายุยี่สิบเจ็ด
ที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายนายโทนหรือว่านายเกรียงไกรจนเสียชีวิต
วันนี้ตำรวจคุมตัวออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหา
เพื่อไปฝากขังผลัดแรกสิบสองวัน
แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
หลังจากสอบปากคำมาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ตัวของนายสามารถเนี่ยนะฮะหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
เขาสารภาพอ้างว่า เขาทำคนเดียวนะฮะแม้จะไปกันหลายคน
เขาไม่พอใจที่เมียกับลูกที่เป็นลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบของเขา
ถูกในโทนลวนลามระหว่างเล่นน้ำสงครานในตลาดนครนายก
นายสามารถอ้างว่าวันก่อเหตุเนี่ยเขาไปที่บ้านในโทน
พร้อมกับนายกิจสดาที่มามอบตัวพร้อมกันตั้งใจจะไปตบ
สั่งสอนในโทนแต่พอไปถึงในโทนเนี่ยกลับขึ้นรถมา
กับเขา ขึ้นมาแบบหน้าตาเฉย เขาก็เลยขับรถพาในโทนมา
ถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนริมคลองส่งน้ำแล้ว

แล้วก็เริ่มด้วยการเตะในโทนก่อนหนึ่งที
ก่อนที่ในโทนเนี่ยจะกลิ้งตกลงไปข้างถนน แล้วคลาน
ขึ้นมาขอโทษ แต่ตอนนั้นเขาอารมณ์ยังค้างอยู่เขาเลย
เตะไปที่หน้าอีกสามที ซึ่งหนึ่งในสามครั้งนี้เนี่ยเข้า
ปลายคางทำให้ในโทนเนี่ยกลิ้งตกถนนไปอีกรอบนึง
ซึ่งเขาไม่คิดว่าจะหนักถึงขั้นเสียชีวิต
ระหว่างนั้นกฤษดาที่ไปกับเขาเนี่ยก็พยายามห้ามแล้ว
แต่นายสามารถบอกโมโหมากก็เลยยั้งอารมณ์ไม่อยู่
หลังจากนั้นนายกิจสดานั่นแหละเป็นคนโทรไปแจ้งกู้ภัย
ให้มาดูในโทนที่ที่เกิดเหตุ แล้วทั้งสองคน
ก็พากันขับรถหลบหนีไป จนมาทราบข่าวว่าในโทนเสียชีวิตแล้วนั่นแหละ

เราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ปากซอยเข้าบ้านในโทนนะครับ

จะเห็นว่า สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
เมื่อวานนี้สิบหกเมษายน

ผ่านไปสี่นาทีรถเก๋งคันนี้

ซึ่งตอนนี้เนี่ยในโทนนั่งในรถมาแล้วนะฮะ
เราได้คุยกับปู่ของผู้ตายนะครับ
คุณปู่อายุแปดสิบห้าปีแล้ว

คุณปู่บอกว่าเมื่อวานตอนที่คนร้ายขับรถมารับหลานชายที่บ้านเนี่ย
มีคนนึงมาถามบอกใช่บ้านโทนไหม

แล้วก็เดินขึ้นรถไปกับคนก่อเหตุ
ส่วนตัวเชื่อว่าคนก่อเหตุไม่น่าจะมีแค่สองคน
เพราะเห็นตอนที่หลานชายเดินไปที่รถเนี่ย
แล้วยกมือไหว้เนี่ยมีคนร้ายอีกคนนั่งอยู่เบาะหลัง

ก็ยังแปลกใจอยู่ทีแรกว่าเอ๊ะทำไมหลานเนี่ยมีเพื่อนมารับที่บ้าน
ปกติไปไหนจะขับรถไปเองไม่เห็นมีใครมารับ
แล้วไปไหนจะบอกทุกครั้งว่าจะไปไหน
เมื่อวานขึ้นรถไปกับเขาแล้วก็หายไปเลย
เข้ามาแล้วเขาก็มาจอดตรงนั้นแหละ
มาจอดแล้วเขาก็ลงมาคนหนึ่ง
แล้วก็เขาก็มาเรียกถามไอ้เขาถามว่าใจบ้านโทนไหม
ผมก็บอกว่าใช่ เขาก็เรียกพอไอ้นั่นรู้ได้ยินเขาก็ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาก็เลย เพราะว่าไปเที่ยวกัน
ก็ใส่เสื้อใส่กางเกงออกไปครับ

แต่ฝั่งผู้ก่อเหตุบอกมาแค่สอง
บวกโทนด้วยอีกหนึ่งก็เป็นสาม ค่ะ
แต่คุณตาบอกมันไม่ได้นั่งแค่สองข้างหน้านะ
เห็นมีคนข้างหนังเบาะหลังอีกคนนึง

ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวรับศพของในโทนมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดจินดารามจังหวัดนครนายกนะครับ
คนในครอบครัวก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ภรรยานะฮะโทนเขามีเมียนะครับ
ภรรยาบอกว่าเมื่อวาน ตอนที่เจอศพสามีก็ตั้งปมสงสัย
ที่สามีถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยจะมาจากเรื่องชู้สาวที่ไปทำผู้หญิงท้องหรือเปล่า
เพราะมันไม่มีปมเหตุอื่นจริง
จนกระทั่งคนก่อเหตุมามอบตัวแล้วบอกเป็นเรื่องที่โทน ไปลวนลามผู้หญิงตอนเล่นน้ำสงคราน
ทำให้ต้องตัดปมชู้สาวทิ้งทันที
แต่ถ้าจะเป็นปมลวนลามผู้หญิงตอนเล่นน้ำสงครานจริงเนี่ย
เมียของโทนบอกว่าไม่ปักใจเชื่อนะฮะ
เพราะกลุ่มผู้หญิงที่ถูกลวนลาม แล้วไปเป็นพยานเมื่อคืนที่ผ่านมา
เป็นกลุ่มผู้หญิงที่เล่นน้ำกับสามีเกือบทั้งหมด
ซึ่งตัวเธอก็ไปเล่นน้ำอยู่ด้วยกัน แต่กลับบ้านมาก่อน
ถ้าหากผู้หญิงเหล่านี้ถูกสามีเธอลวนลามแตะอังจริงระหว่างเล่นน้ำสงกรานเนี่ย
ทำไมตอนนั้นไม่มาฟ้องเธอ หรือไม่ไปแจ้งตำรวจ ไม่แจ้งเจ้าหน้าที่
กลายเป็นว่ามาใช้สารเตี้ยแบบ ไปเอาตัวเข้ามาแล้วมารุมทำร้ายเขาจนเสียชีวิตแบบนี้ได้ยังไง
ตอนแรกเราไม่ได้คิดถึงจุดนี้เราไม่ได้คิดถึงเรื่องลวนลามอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าเราคิดแต่เรื่องนั้น
จนกระทั่งเขามาพูด มันไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยหนูพูดพูดกับตำรวจว่าทำไมว่าทำไมอะคุณถูกละลามทำไมคุณไม่แจ้งความ
ซึ่งตรงนั้นมีตำรวจ ณตรงนั้นมีตำรวจเยอะมากเราเดินผ่านอะเรายังเห็นเลยว่าผู้หญิงอะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนที่มากับเขาเมื่อวานเนี้ย
เต้นอยู่บนหัวเต้นอยู่บน บนรถกระบะเพราะตรงนั้นมันมีแบบคนเต็มแล้วรถกระบะแล้วโทนก็เล่นอยู่ข้างล่างไม่ได้ขึ้นไปบนกระบะ แล้วก็มีบางช่วงที่เขาจะขึ้นไปบนกระบะไปเต้น
มุมฝั่งของญาติผู้ตายนะฮะ อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะ เพราะช่วงระหว่างเกิดเหตุ ภรรยาผู้ตายเขาบอกเขาเขากลับมาก่อนจากเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกผู้ชมครับเราก็ไปถามข้อมูลเรื่องนี้จากทางภรรยาของนายสามารถนะฮะที่เป็นผู้ต้องหาที่บอกเขาทำคนเดียวอะ ค่ะ
เขาบอกเขาโมโหที่เมียกับลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบเขาถูกผู้ตายลวนลามอะ เธอยืนยันว่าเธอกับลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบถูกในโทนลวนลามตอนเล่นน้ำสงกรานต์จริงๆ ลวนลามอืม
คือตอนที่เล่นน้ำสงครานกันอยู่เนี่ยอยู่ในโทน ซึ่งไม่ได้รู้จักกันมาก่อนก็เข้ามาร่วมวงเล่นน้ำสงกรานด้วย

น้องอีกคนนึงเหมือนกัน แล้วก็พูดแบบ แล้วก็แล้วก็แล้วก็แล้วก็พูดแบบขอืม

ลูกหนู แล้วก็แล้วก็จับจับแล้วก็ ลูบลงมาจนถึงหน้าท้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกแล้วลูกก็เดินมาบอกเราแล้วก็เดินมาบอกพ่อ แป้งเราว่า อืม ครับ

คนที่เขาถูกกระทำนะที่เขากล่าวอ้างมาอย่างนี้นะ
จริงไม่จริงอย่างไรนี่ก็ต้องให้ตำรวจเขาขยายผลต่อ
แต่แม่ก็อย่างที่ฝั่งของเมียของผู้ตายเขาบอก
ว่ามันถึงขั้นต้องแบบสามีเขาต้องตายเลยเหรอ
ฝั่งภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับบอกว่า
วันนั้นถ้ารู้ว่าสามีที่ออกจากบ้านไปแล้วจะไปเอาเรื่องของในโทนเนี่ย
ไปถึงขั้นฆ่าเขาตายขนาดนี้เนี่ยก็จะห้ามอะ คิดว่าจะออกไปทำงานตามปกติ
เลยไม่ได้คุยไม่ได้ถามกัน มารู้ข่าวอีกทีก็คือ
อ้าว ไปทำร้ายเขาเสียชีวิตซะแล้ว
เอาเป็นว่าก็แจ้งข้อหาแล้วก็นำตัวไปฝากขังเรียบร้อยแล้วนะฮะ ค่ะ